ใครที่อยากจะทานอาหารเหนือแบบพื้นถิ่นรสชาติดั้งเดิม
มีอยู่สองร้านที่เป็นร้านที่เด็ดแต่ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนั้น

ร้านแรกที่เราจะพามาในวันนี้นั่นก็คือร้านทิศเหนือค่ะ
ร้านนี้เปิดมาแล้วกว่าเจ็ดปี
เป็นสูตรต้นตำรับที่ได้มาจากรุ่นคุณย่าเลยทีเดียวค่ะ
โดยเฉพาะเครื่องเทศของที่ร้านก็ส่งตรงมาจากเชียงรายทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
เมนูเด็ดของร้านก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยว
ข้าวซอยไก่ และไส้อั่วสมุนไพร
ข้าวซอยไก่ของที่นี่ก็จะมีความพิเศษอยู่ที่น้ำซุปค่ะ
น้ำซุปของเขาเข้มข้นกลมกล่อมข้นมันเผ็ดกำลังดี
ไก่ก็จะใช้ส่วนน่องเท่านั้นนำมาตุ๋นจนได้ที่
ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อยล้ำแล้วล่ะค่ะ
ยิ่งถ้าทานคู่กับผักเคียงแบบนี้แล้วอร่อยสุดๆเลยค่ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว หมูของที่นี่ก็จะใช้เป็นหมูสับ
เคี่ยวผสมกับเครื่องแกงที่ส่งตรงมาจากเชียงราย
เคี่ยวน้ำเงี้ยวจนซึมเข้าไปในเนื้อหมูแบบนี้ล่ะค่ะ
ไส้อั่วหมูจะใช้เนื้อหมูล้วน
นำมาผสมกับสมุนไพรหลากหลายชนิดย่างใหม่ทุกวัน
หอมกลุ่นแบบนี้ขีดละ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
รสชาติเนี่ยอร่อยแซ่บแบบดั้งเดิมเลยล่ะค่ะ
สูตรอาหารเหนือนี่มันเป็นอาหารหลักจากทางบ้านนะคะ
น้ำเงี้ยวนี่เอาเครื่องเคียงมาจากเหนือหมดเลย

ถ้าดูจากรายการนี้ขอเชิญมาทานอาหาร
น้ำเงี้ยวข้าวซอยนะคะ ที่ลานทิศเหนือข้างยูเนียนมอลล์ค่ะ
รับรองรสชาติดั้งเดิมนะคะ
ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ
ร้านทิศเหนือเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ถ้าไปตอนเที่ยงๆคนอาจจะเยอะกันสักหน่อย
แต่รับรองได้ว่าอร่อยแบบต้นตำรับเจียงไฮ้แต่แต่แน่นอนเจ้า
มากินกันต่อกับร้านอาหารพื้นถิ่นในเมืองกรุง
ร้านนี้ก็เด็ดไม่แพ้กัน
ตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง๑๑๒หมู่บ้านสัมมากร๑
ร้านนี้มีชื่อว่าร้านม่านเมือง
เปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ

อาหารทุกอย่างจะเป็นต้นตำรับแท้จากจังหวัดลำพูน
ไม่เพียงแต่อาหารอร่อยเท่านั้นนะคะ
บรรยากาศของร้านเนี่ยก็เหมือนไปเยือนถิ่นล้านนาเลยทีเดียวเจ้า
และเมนูเด็ดของที่นี่ที่มาแล้วไม่สั่งไม่ได้ก็คือ
ชุดกล่องข้าวไหวหรือออเดิร์ฟเมือง
ลาบหมูคั่วไส้อั่วและก็แกงผักหวานไข่มดแดงค่ะ
ชุดกล่องข้าวไว้หรือออเดิร์ฟเมือง
ในเมนูนี้ก็จะมีพริกอั่วทอด หน่ออั่ว หมูกรอบ ไส้อั่ว แคบหมูและน้ำพริกหนุ่ม
เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยก่อนสั่งอาหารจานหลักได้เป็นอย่างดี
เมนูที่สองลาบหมูคั่วความเด็ดอยู่ที่เครื่องเทศ
ซึ่งทางร้านเขาก็จะใช้เครื่องเทศ สิบแปด ชนิด
ผัดให้เข้ากันกับเนื้อหมูก็จะได้รสชาติที่อร่อยแบบล้านนาเลยล่ะค่ะ
อีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ใครมาที่นี่ต้องมาทานนั่นก็คือไส้อั่ว
ความพิเศษของไส้อัวที่นี่เขาจะใช้เนื้อหมูแดงล้วนไม่มีมันเลยล่ะค่ะ
และที่สำคัญทำสดใหม่ทุกวัน
แกงผักหวานไข่มดแดงที่เลือกใช้ยอดผักหวานสดและไข่มดแดงอวบแบบนี้
และอีกหลากหลายเมนูต้นตำรับลำพูนที่มากินแล้วต้องติดใจก็คือ
แกงขนุนกระดูกหมูอ่อน

อาหารของพื้นบ้านนะคะล้านนาของร้านม่านเมืองเนี่ยนะคะ
ก็ใช้วัตถุดิบมาจากท้องถิ่นจริงๆนะคะ
เวลานึกถึงอาหารเหนือก็สามารถนึกถึงร้านอาหารม่านเมืองนะคะ
และเข้ามาชิมอาหารที่ร้านได้นะคะ
ร้านเราเนี่ยเปิดทำการทุกๆวันนะคะยกเว้นวันอังคารค่ะ
เปิดร้านเนี่ยเวลา สิบนาฬิกานะคะ
แล้วก็เวลาร้านปิดประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
แล้วก็ครัวของเราเนี่ยจะปิดประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ

ยอดแล้วไม่ต้องไปถึงภาคเหนือก็มีอาหารเหนืออร่อย

แล้วบรรยากาศคือมันเป็นท้องถิ่นพื้นเมืองจริงเลยนะคะ
คุณผู้ชม วันนี้เราจัดเต็มจัดแน่น

ค่ะดิฉันอยากกินไส้อัวขึ้นมาทันที

เงี้ยวข้าวซอยโอ้อยากกินไป
ทานกันได้สองร้านนี้ในกรุงเทพนะครับ